ฉันขอเริ่มด้วยข่าวร้ายของครอบครัว

ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณเป็ดเชิญยิ้มค่ะ
เพราะว่าเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ
คุณเป็ดเชิญยิ้มนะคะได้สูญเสียนะคะ
คุณพ่อสุเทพโพวิจิตรนะคะ
ในวัย เก้าสิบสี่ ปีจากไปอย่างสงบ
หลังจากที่ท่านเข้ารับการรักษาตัวจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งคุณหมอแจ้งว่าการเสียชีวิตครั้งนี้มีการติดเชื้อในกระแสเลือดร่วมด้วยค่ะ
แล้วตอนที่ทางโรงพยาบาลโทรศัพท์มาบอกคุณเป็ดเนี่ยคุณเป็ด
อยู่ระหว่างเตรียมตัวเดินทางไปไหว้พระแก้บนที่พัทลุงค่ะคุณณัฐพงศ์นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่านี่เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของครอบครัวโพวิจิตรทีเดียว
ถ้าจำกันได้เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเองนะคะ
เราเพิ่งอ่านข่าวเรื่องของการสูญเสียคุณแม่ของคุณเป็ดเชิญยิ้มนะคะ
คุณแม่วิจิตรวัย แปดสิบเก้า ปีที่จากไปด้วยการติดโควิดนะคะ
ซึ่งทั้งคุณพ่อและคุณแม่ของคุณเป็ดเนี่ยติดเชื้อโควิดมาจากแม่บ้านนะคะ
ไปคุยกับเพื่อนข้างบ้านโดยที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยค่ะ
แล้วก็ติดเชื้อมาแล้วก็เนี่ยค่ะมาติดเชื้ออย่างคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของคุณเป็ดนะคะ
ทีมข่าวของเราสัมภาษณ์คุณเป็ดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
แล้วเหมือนเดิมเลยค่ะคุณนัทพลก็คือว่าคุณเป็ดเนี่ยคุยไปก็ร้องไห้ไป
เพราะว่าคุณเป็ดเนี่ยสัมผัสใกล้ชิดกับพ่อแม่มากนะคะ
คือคุณเป็ดบอกว่าเสียงสุดท้ายเสียงโทรศัพท์ที่ไม่ดักอยากได้ยินก็เกิดขึ้นนะคะ
แล้วการสูญเสียบุพการีไล่เรียกกันแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากจะทำใจจริง
ผมจำได้ว่าอาเป็ดเนี่ยนะฮะให้สัมภาษณ์แล้วก็ร้องไห้ละล่ำละลักบอกว่า
ตอนนี้กลัวที่สุด กลัวโทรศัพท์จะดังขึ้นอีกกลัวข่าวร้ายจะมาอีกอืมค่ะ

พ่อแม่ที่รักกันจะเจ็ดสิบปีนี่ก็เดินเกี่ยวแขนกันเจ็ดสิบปี
เช้าขึ้นมาโดนปลุกขึ้นมาบอกพ่อไปแล้วพ่อไปแล้วมัน
มันโหดร้ายทารุณจริง
ขอแสดงความเสียใจกับคุณเป็ดอย่างสุดซึ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณเป็ดบอกว่าพิธีชาปนกิจของคุณพ่อจะจัดขึ้นวันอาทิตย์ที่เก้าวันอาทิตย์นี้นะคะ
โมงเช้าที่วัดพระศรีมหาธาตุบังเขนค่ะ
จากนั้นก็จะนำอัฐิทั้งของคุณพ่อคุณแม่
สวดบำเพ็ญกุศลพร้อมกันอีกสามวันที่สาราหกค่ะ
แล้วถ้าไปดูในโลกออนไลน์วันนี้นะคะ
คนในวงการก็พากันโพสต์ภาพและข้อความแสดงความอาลัยต่อการจากไป
ของคุณพ่อสุเทพรวมถึงร่วมกันส่งพลังใจให้กับครอบครัวของคุณเป็ด
อย่างท่วมท้นค่ะไม่ว่าจะเป็นโย่งเชิญยิ้มคุณโหน่งชัชช่า
นุ้ยเชิญยิ้มพี่ตั๊กสิริพรและคุณสุนารีราชศรีมานะคะ
นี่ค่ะเป็นความสูญเสียในระยะเวลาไล่เรียกกันเลยนะคะ
คุณแม่แล้วก็ตามด้วยคุณพ่อนะคะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อีกหนึ่งความสูญเสียค่ะก็คือครอบครัวของนางแบบสาวโยเกิร์ตณัฐชานะคะ

วันนี้ก็โพสต์ข่าวเศร้าว่าคุณพ่อของเธอจากไปด้วยโควิด สิบเก้า เช่นกันนะคะ เมื่อวานนี้
แล้ววันนี้ครอบครัวก็จัดพิธีชาปนกิจศพทันที
มีเพื่อนนักแสดงเข้ามาแสดงความเสียใจมากมายทีเดียวค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียนะคะ
ไม่เพียงแต่สองครอบครัวนี้นะคะทุกท่านเลยนะคะ
เพียงแต่ว่าสองครอบครัวนี้เนี่ยเป็นครอบครัวของนักแสดงแล้วก็มีผู้ที่รู้จักเยอะแยะมากมาย
แต่ดิฉันเชื่อว่าความโศกเศร้าของครอบครัวของผู้สูญเสียจากโควิด สิบเก้า
ยังมีอีกเยอะทีเดียว นะคะที่ได้สูญเสียสมาชิกแล้วก็คนที่รักไปนะคะ ครับ
นี่ค่ะอย่างวันนี้ก็เจ็ดสิบสองรายนะคะ